แจงในวันที่ลำบากสุดนี่ลำบากขนาดไหน

ก็แบบเรื่องกับข้าวก็แบบมีแต่ป้าคอยให้ทุกวัน
ก็คือว่าถ้าไม่มีตังค์ก็รู้กันว่าป้าต้องเอากับข้าวมาให้

เลือกได้อยากอยู่บ้านนอกอะไร

เคยบ้านพ่อบ้านแม่อยู่ อยู่ใกล้ๆ

ก็ฮักตั่วเนาะ เลี้ยงมาแต่น้อย
แล้วเวลาได้ยินย่าตอบอย่างนี้เราซึ้งใจไหม

มีความในใจอยากบอกพี่บอกพี่เลย ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้อง
ร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำ
ดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ

เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

และเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตได้
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

สู้รุ่นจิ๋ว

ก็พร้อมจะพูดคำว่าสู้
นี่
ร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่ก็สู้เลยค่ะ
หยิบไปหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านครับ
เรามีจะให้กับให้อย่างเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทุนสู้ชีวิต

ก็ยังนำเรื่องราวชีวิตของเขา

ครับผม เหมือนผู้เข้าแข่งขันที่อยู่กับเรานะตอนนี้
เธอเองประสบอุบัติเหตุใหญ่มาก

แต่ว่าชีวิตต้องหยุดเพราะว่าอุบัติเหตุ

ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ
สกุลพรหมศรีสุข ชื่อเล่นชื่อแจง
อายุ สิบสี่ ปี เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้หนูไม่ได้เรียนเพราะหนูประสบอุบัติเหตุ
หนูเดินไม่ได้แล้วก็มองไม่ค่อยชัด

ชอบพูดเพอร์เจอร์บ้างมีแบบใส่อารมณ์บ้างอย่างนี้ค่ะ
พ่อกับแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูเด็ก

ย่าชื่อย่านิดอายุ หกสิบสาม ปี
ก่อนที่หนูจะประสบอุบัติเหตุนะคะ

ตอนนั้นหนูขายลูกชิ้นย่างเองค่ะ
มีลูกชิ้นหมู แล้วก็ลูกชิ้นปลาปูอัด

มีชื่อร้านด้วยนะคะ น้องแจงปิ้งย่าง
วันสงกรานต์ที่ผ่านมาหนูนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อน

แต่ว่าเห็นมูลนิธิโพสต์ในเฟซว่า

ตอนนั้นหนูมีอาการเลือดคั่งในสมอง
กระดูกหน้าแตกขาหักค่ะ

มีแต่คนบอกว่าหนูห้าสิบห้าสิบค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นลิ้นจุกปากไม่ขยับหลับไปสิบห้าวัน

หนูได้กินยากระตุ้นสมองค่ะทำให้หนูฟื้น
ภาพแรกที่หนูเห็นคือเห็นป้าอากับย่า

หนูก็ดีใจอะค่ะแบบว่าหนูฟื้นแล้วเหรอ

เพราะว่าหนูไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงย่าได้อีก
ตั้งแต่แจงทำงานไม่ได้ย่าก็ลำบาก
ทุกวันนี้ก็ไปเก็บผักอยู่ข้างถนน
ผักบุ้งมั่งกระถิ่นมั่ง

บาทบางทีย่าไปเก็บผักย่าก็เป็นลม
ย่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ
เป็นห่วงแกเรื่องโรคความดันโลหิตสูง
หนูกลัวย่าเดินขายของแล้วย่าไปวูบหลับเหมือนรอบที่แล้วค่ะ
หนูอยากรีบหายค่ะ หนูจะได้ไม่ต้องให้ย่ามาเหนื่อยอีก
สภาวะผู้ป่วยอย่างแจงที่เราเห็นบางทีเขาหัวเราะบ้าง
บางทีเขาเครียดบ้างเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลาเขาเครียด
เขาเครียดประมาณไหนคุณย่า
เขาคิดว่าเขาอยู่ให้ย่าลำบากเขาบอก
ออกไปขายผักแล้วต้องทิ้งให้เขาอยู่ที่ห้องเช่าคนเดียว

ย่าก็ห่วง ต้องไปรีบขายรีบมา
กลัวแจงไม่ได้กินข้าวหุงข้าวให้กินไปเจอเขาขายกับข้าวก็ซื้อมาให้หลาน
ให้หลานกินก่อนย่าก็ออกออกไปหาผัก

ย่ายังไม่ได้กินหรอกให้หลานกินก่อนย่าอดได้
สิริรวมมาทั้งหมด แล้วก็มานั่งได้ตรงนี้มีลมหายใจอยู่ตรงนี้ห้าเดือน
หลังจากที่เราฟื้นเราเดินได้เลยไหมท้อไหมแจง
คือแบบท้อไหมก็มันท้อแต่มันถอยไม่ได้อะค่ะ เขาแค่ผู้สาวขา
บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ ร้องได้ครับ
มาพบกับน้องแจงนะครับแม้เคราะหร้ายจะนำมาซึ่งความพิการ
แต่ขอตั้งปณิธานจะเป็นหลานที่
เพื่อย่าตลอดไป
เชิญครับน้องแจงครับ อึ๊บ อึ๊บ อ่า นะครับ
เดินก้าวเข้าสู่เวทีของนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วด้วยความภาคภูมิใจ นะครับ
ยินดีต้อนรับน้องแจงอีกครั้งหนึ่งสวัสดีนะครับน้องแจง

ต้อนรับคุณย่าด้วยนะครับมาด้วยกันกับน้องแจงตลอดทั้งสามครั้งคุณย่านิดสวัสดีครับ
ครอบครัวก็มีกันอยู่เพียงเท่านี้อยู่กันมาแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่แรกเกิดเลยก็ว่าได้ประคับประคองกันมา
ก่อนประสบอุบัติเหตุเนี่ยแจงเขาทำงานอะไรคะคุณย่า

ขายขายหอยขายปลาหมึก
เป็นย่างปิ้งย่าง

ลงทุนให้เขาก็ไปเรียนมั่งพอเราเลิกเรียนวันเสาร์อาทิตย์เขาก็ไปรับจ้างขายหอย ค่ะ
แล้วนะตอนนี้ล่ะคุณย่ารายได้เท่าไหร่
เดือนหนึ่ง ก็เก็บผักหมุนเอา

ประมาณวันละร้อยกว่าบาทตกเดือนสามพัน

พันสอง สองพันสาม ค่าน้ำค่าไฟรวมยัง

คือวันไหนออกไปเก็บก็ได้ตังค์
ย่าอย่างวันไหนที่ไปไม่ไหวป่วยเคยเป็นไหมลุกไม่ไหวเวียนหัววันนี้แล้วทำไงอะ
เขาขายของอยู่ข้าง

ยังติดค่าน้ำค่าไฟเขาอยู่

เขาก็มีห้องเดียวเขาโอเคให้

ก็คือว่าถ้าไม่มีตังค์ก็รู้กันว่าป้าต้องเอากับข้าวมาให้

ก็คือวันไหนที่ย่าไปไม่ไหวก็ได้
ญาติพี่น้องเขาก็มาช่วยกันดูแล

มีใครมั้งที่โผล่มาให้เราเห็น
คนพวกนี้ที่โผล่มาให้เราเห็น
คือคนที่เราพึ่งพาอาศัยได้
เวลามีอะไรก็ตามที่ดี

คนที่นั่งอยู่ตรงนี้เดินทั้งวัน

และขายให้เราคนนี้ควรอยู่อันดับที่เท่าไหร่

ย่าควรจะอยู่อันดับหนึ่งในใจเสมอ

จะต้องหายจะต้องหายท่องอย่างนี้

กำมือแน่นแล้วสายตามุ่งมั่นว่าเราจะต้องหาย

หนูก็จะไปเรียนกศนวันธรรมดา
ก็จะไปขายของให้เขาค่ะ
หายเพื่อจะได้ทำงานได้
และนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทดแทนเขา
ตลอดที่เขาดูแลหนูมาตั้งแต่เจ็บแล้วก็ไม่เจ็บ

ก็เป็นสิ่งที่เราก็เชียร์อยากให้ทำขึ้น
หนึ่งต้องเรียนหนังสือด้วย

อย่างน้อยเรียนให้จบมสามหรือม
ก็ยังดีให้มันเทียบเท่า

อยากจะซื้ออะไรให้คุณย่า

ก็พวกเสื้อผ้ารองเท้าอย่างนี้
เพราะว่าถ้ารอแต่เทศกาล

หนูแบบ มีเสื้อผ้าย่าตัวหนึ่งมันขาด
เคยถามไหมว่าย่าอยากได้อะไร

แล้วย่าเขาอยากได้อะไรล่ะ

หัวเราะเสียงสูงมีพิรุธมากย่า

ไม่อยากอยู่ในกรุงเทพแล้วลำบาก ถ้าได้ตังค์เหรอ

อยู่ปลาจีน บิน ปลาจีนกับบินบุรีน่ะ

เลือกได้อยากอยู่บ้านนอกอะไร

เดี๋ยวก็ถ้าได้สตางค์เรื่องสุขภาพ
ก็ต้องมาก่อนทองทั้งคู่นะคะ

ทีนี้เพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เป็นเพลงเป้าหมายเนาะคุณย่าเนาะแจงเนอะ
ที่ตั้งเป้ามาว่าอยากได้เงินหกหมื่น

เงินหกหมื่นสำหรับคุณย่ามันชื่นใจไหม

ก็อยู่ได้หกปีถ้าไม่ให้ใครยืม

ผ่านมาแล้วสองวันร้องไปแล้วนะครับ
ทั้งหมดสามเพลงตอนนี้รับไปแล้วสี่หมื่น

ยังไม่ได้ใช้เลยจนลืมไปแล้วว่า

ถ้าอยากจะใช้ก็ใช้ได้ทุกเมื่อ

มีไว้ให้เพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา
เราจะได้ไม่กดดันมากนะครับ

ค่ะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว

มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงที่นะครับ
เอาละครับ

โคตรเลวในดวงใจเอาละครับ
แจงนะครับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราต้องการ
หมื่นบาทตอนนี้เมื่อกี้ฟังไปแล้วเป็นอินโทรเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาทถ้าสู้ ตอบว่าสู้ในเพลงนี้แล้วร้องถูกหมดนะครับก็รับไปเลย หกหมื่น บาทตัวช่วยก็ยังมีอยู่สามารถใช้ได้แต่ถ้าอยากจะหยุดก็ได้เพราะเป็นสิทธิ์ของผู้แข่งขันนะครับหยุดก็รับ สี่หมื่น ไม่ต้องแข่งต่อนะครับตอนนี้มาตัดสินใจขั้นแรกก่อนนะครับแจงฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่
สี่มูลค่าหกหมื่นบาทแจงจะสู้หรือจะหยุดครับ

ยังอยู่ครบถ้วนนะครับทั้งสามแผ่นป้ายที่มีสิทธิ์ใช้ได้และในเพลงนี้แจงจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ

ไม่ใช้จงมีสมาธิและยืนขึ้นค่ะ
โอเคอะมีสมาธิก่อนมีสมาธิก่อน

ต้องให้ถูกทุกคำนะแจงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ต้องนึกเนื้อและอยู่กับเพลงและเอาให้ถูก
เพราะว่านี่คือเพลงเป้าหมายหกหมื่นบาท
ถ้าได้ตรงนี้ โอเคทุกอย่างผ่านฉลุย

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

แต่ฉันยังตั้งใจจำ ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำ
จะทำฉันใจสลาย ฉันรู้ฉันควรต้องลืม
ผู้ชายห่วยๆที่ทิ้งฉันไป แต่พอเอาเข้าจริงหัวใจ
มันก็มีเหตุผลของมัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะแห่งสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉัน
แม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอเอาไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรเลวในดวงใจ
คนโน้นคนนั้น บอกฉันให้ลืมสักที
ก็แค่เธอที่ไม่รักดี จำหาพระแสงอะไร
ที่เขาพูดก็ไม่ผิด แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม
ถ้าการไม่ลืมคนหลายใจ มันจะตายก็ตายแล้วกัน
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต